ผู้ชมครับเสียแป้ง วันนี้สิบสี่วันนะสิบสี่วันที่ ความพยายามในการหาเสียแป้งเนี่ยนะครับ
บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์นะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดิบพอดีครับ
หลังจากเสียแป้งนั้นหนีออกไปจากโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็อาจจะไม่เชื่อว่าเสียแป้งนั้น อาจจะไม่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว
บางคนอาจจะมองว่าเสียแป้งนั้นหนีไปแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานต่อเนื่องนะครับ
แถมตอนนี้อากาศนั้นก็ถือว่าดีด้วยนะครับฝนไม่ตกท้องฟ้าเปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูภารกิจนะครับในการค้นหาตัวเสียแป้งครับสิบสี่วันที่เทือกเขาบรรทัดนะครับ
กำลังจากตำรวจภูทร ทั้งภาคแปดภาคเก้าครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็จัดชุดพิเศษตรวจสอบตามจุดต่างๆครับในการจับกุมตัวเสียแป้ง
ซึ่งจากการที่ฝนทิ้งช่วงท้องฟ้าเปิดทำให้การลำเลียงเสบียงทั้งทางเรือ
แล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปเนี่ยทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
เส้นทางพื้นที่แนวราบเชิงเขาจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอในจังหวัดต่าง
เช่นตรังสตูลสงขลาเจ้าหน้าที่ที่มีการก็มีการเพิ่มความเข้มนะฮะในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดครับมากยิ่งขึ้น
ควบคู่กับการตรวจสอบจุดต้องสงสัย วันนี้บอกว่ามีอีก สามถึงสี่ จุดนะฮะที่เจ้าหน้าที่นั้นยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ
เพื่อจะให้ความกระจ่างสักทีว่าตกลงแล้วเนี่ยจากการคิดไตรตรองของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเสียแป้งยังอยู่ไหม
ที่เทือกเขาบรรทัศน์จะได้มีการปรับเปลี่ยนแผนกันต่อไป
และนอกจากเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับดินฟ้าอากาศก็เรื่องหนึ่ง
ต้องไปเจอกับข้อมูลข่าวสารของฝ่ายตรงข้ามนะพี่เต็นคุณผู้ชมครับ
ปล่อยมายังโซเชียลมีเดียทำให้บางครั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเสียเวลาในการตรวจสอบข้อมูลด้วยครับ
ข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาจากทีมงานที่อ้างว่าเป็นเพื่อนของเสียแป้งนะ
คือต้องการให้เจ้าหน้าที่เกิดความสับสน นะครับอันนี้ก็โอ้โหหลายอุปสรรคจริงๆก็ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะฮะ ค่ะ อื มค่ะ
ขณะที่อดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์ครับ
บอกว่าหากเสียแป้งยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
คงไม่หลบหนีไปในพื้นที่บ้านตระเนื่องจากไม่มีถ้ำในการหลบซ่อนตัว มีเพียงซอกหินเท่านั้น อืม
หากยังหลบหนีอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ มั่นใจว่ามีคนพาหลบหนีแน่นอน
ส่วนสถานที่ที่ต้องเข้าไปตรวจสอบนะคุณผู้ชมครับ
คือพื้นที่รอยต่อระหว่างพัทธลุงกับอำเภอมะนังของจังหวัดสตูลนะครับ
ถ้ำมากมายเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็ไปหลบซ่อนตัวหากินได้สะดวกด้วยนะครับ
ส่วนการที่หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์

ตามความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่นำอาวุธเข้าไปในป่าเนี่ย

คนที่ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ในวันนั้นเนี่ย
เป็นเสียแป้งจริงไหมจนกว่าจะถูกคุมตัวนะฮะอย่างที่เราย้ำไปคุณผู้ชมครับว่า
การตั้งข้อสงสัยอะไรต่างเรานับกันสิบสี่วันใช่ไหมสิบสี่วันที่บอก
เอาจริงแล้ววันแรกที่เริ่มมีการปะทะเนี่ยแก๊งเสียแป้งจริงหรือเปล่า
คนที่พาเสียแป้งหลบหนีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบในส่วนนี้
แต่อย่างที่คุณกายเล่ามาบอกเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดไล่ล่า
ก็เจออุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะไหนจะข่าวลวงอีก
ไหนจะข้อกังวลสงสัยอีกว่ายังอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้ทางผู้ช่วยผบตรเองในฐานะ
หัวหน้าชุดไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์เนี่ย
ก็ยืนยันนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังไม่มีนโยบายที่จะยุติภารกิจไล่ล่าเสียแป้งนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาอันตรายแล้วมีพฤติกรรมหลบหนี
แล้วมีการใช้อาวุธสงครามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
คือเขาหยุดไล่ล่าไม่ได้เพราะเขาบอกว่ากลัวว่าจะเป็นอันตราย
กับประชาชนที่พบเห็นเสียแป้งเนี่ย
เขาก็ยังมั่นใจว่ายังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
เพราะไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ส่วน
ส่วนความเป็นไปได้ที่อาจจะหลบหนีออกนอกพื้นที่
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ตำรวจยืนยันว่า
ปฏิบัติการอย่างเต็มที่แล้วปิดทางลงเขารอบหมดแล้ว
และปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการติดตามตัวทุกวันนะคะ
ตัดวงจรส่งเสบียงก็แล้วนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวันที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ตอนเที่ยงคืนก็พบว่ามุ่งหน้าหลบหนีไปบนเขา
ไม่ได้มีการแวะนอกเส้นทางด้วยค่ะ
เรา หลังจากประทะเนี่ยเราปิดล้อมทุกหมู่บ้านในทางลงทั้งหมดนะครับ ทางลงที่ตรังกับทางลงที่พัทลุงเราปิดล้อมไว้หมดแล้ว เอาใช้กำลังของภาคเก้าของของโรงพักเนี่ยปิดล้อมทุกหมู่บ้านนะครับ ยังไม่มีบ่งชี้ว่าเขาลงมา แล้วมีกระแสข่าวนะคะบอกว่าเมื่อสองวันก่อนมีคนติดต่อไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอเข้ามอบตัวโยยังไม่
มีการยืนยันว่าคนที่ติดต่อเข้ามาเป็นใคร
ก็บอกว่าอันนี้กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันอยู่นะคะ
ที่บอกว่ามีการติดต่อขอเข้ามอบตัวเนี่ยค่ะยังไม่ยืนยันนะคะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะ
ที่บอกว่าอันนี้มันจะมีภาพถ่ายของคุณวราวุฒินะคะกับเสียแป้ง
ว่าดูจากการแต่งตัวของตัวเองในตอนนั้นดูจากน้ำหนักแล้ว
มันน่าจะนานมาแล้วแหละคาดว่าน่าจะช่วงก่อนเลือกตั้งนะคะปีหกสอง
น่าจะเป็นช่วงหาเสียงปลายปีหกหนึ่งถึงช่วงต้นปีหกสอง
ซึ่งคือก็ตามวิสัยของนักการเมือง ก็ใครมาขอถ่ายรูปครับ
ถ้าไม่ถ่ายด้วยก็แปลกนะคะ แต่ว่าตนเองไม่รู้จัก อืม
ไม่เคยมีโอกาสพูดคุยไม่มีการเชื่อมโยงอะไรทั้งสิ้น

เพราะว่ามีการนำภาพถ่ายออกมาแล้วพูดถึงกันนะคะ อืมนะครับ
วันนี้มีการประชุมในส่วนของคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ
จริงแล้วรัฐมนตรีวราวุฒิเนี่ยตอบหลายประเด็นนะครับ
มีอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจ